ดำเขาออกมาพูดถึงเรื่องของเงินบริจาค
ในการทำบุญในการสร้างวัดปรับปรุงอุโบสถต่าง
เนี่ยอันนี้เขาเคลียร์กันไปแล้วนะ
แต่ก็มีคำถามเรื่องการบิดเบือนประวัติศาสตร์
พาดพิงเรื่องราวต่างตรงนี้ทางรายการเขาบอกว่า
เดี๋ยวเขาจะไปปรับปรุงแต่ล่าสุดเนี่ยทางชาวโคราชบอกว่า
ได้เห็นเทปนี้แล้วไม่สบายใจค่ะนะจะฟ้องเลยล่ะนะ
เพราะว่าดูหมินย่าโมมากนะครับเดี๋ยวท่านไปฟังนะฮะ
คือท่านประหลัดทองคำบอกหนูว่า แม่บุญเหลือเนี่ย เป็นเมียอีกคนหนึ่งส่วน
ย่าโมเป็นเมียหลักแล้วแม่บุญเหลือเป็นเมียสอง
ไม่ใช่ลูกสาวบุญธรรมท่านบอกหนูคำนี้
แม่บุญเหลือเป็นคนบอกเรนเองว่าเป็นเช่นนั้น โอ้คุณย่าบุญเหลืออยู่
ใช่ค่ะ คุณย่าบุญเหลืออยู่ที่นี่ ท่านท่านเล่าให้ฟังได้ไหมว่าวันนั้น

อ๋อ ขณะที่เมื่อกี้เราคุยท่านอยู่ตรงไหนครับ ท่านอยู่ข้างหลัง อยู่ตรง อยู่ตรงก้านธูปกับเอ่อตรงเทียนตรงเนี้ยค่ะ
โคราชบอกเห็นเทปนี้ออกอากาศแล้วไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งอ่า
เป็นคลิปจากรายการช่องส่องผีนะครับที่พิธีกรก็คือบ๊วยเชษฐวุฒินะครับ
อาจารย์เรนนี่ด้วยมีเจมส์สารวุฒิไปบันทึกเทปรายการที่หน้าอุโบสถเก่าของวัดสาราลอย
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา วัดสาราลอยนี่เป็นวัดที่บรรจุอัฐิของท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมนะครับ
ที่ชาวโคราชแล้วก็คนไทยทั้งประเทศเคารพนับถือ บริเวณหน้าอุโบสถเก่าเนี่ยจะมีรูปปั้นของพระยาประหลัดทองคำเจ้าเมืองนครราชสีมา
ซึ่งเป็นสามีของย่าโมเนี่ยตั้งอยู่ด้วย แล้วอาจารย์เรนนี่ที่ไปบันทึกเทปเนี่ยอ้างว่ามีจิตสัมผัสกับดวงวิญญาณของพระยาประหลัดทองคำกับย่าโมแล้วก็แม่บุญเหลือ
ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของย่าโมได้อืมอ่าแล้วก็มีกล้องที่ว่าจับอะไรได้ของเขาน่ะค่ะ
แต่อาจารย์เรนนี่เนี่ยไปอ้างว่าณขณะนั้นเนี่ยตามรายการเนี่ย
ท่านพระยาประหลัดทองคำเนี่ยบอกว่าย่าโมเนี่ยคือเมียคนแรก
แม่บุญเหลือเป็นเมียคนที่สองไม่ใช่เป็นลูกสาวบุญธรรม
ตามที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ โอ้โหพอเทปนี้ออกอากาศทางทีวีไปช่องนึงเนี่ยนะคะ
กระแสวิจารณ์เยอะมากโดยเฉพาะชาวโคราชเขาไม่พอใจ
เพราะถือว่าเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์ นายสมานถิติพงษ์ทัพ ครับ
ประธานกลุ่มคนรักย่าโมบอกว่าการกระทำของอาจารย์เรนนี่คือการไม่ให้เกียรตินะคะ
เป็นการทำลายคุณงามความดีของย่าโมกับแม่บุญเหลือที่สละชีวิตกอบกู้บ้านเมือง
อยากให้อาจารย์เรนนี่ศึกษาประวัติศาสตร์ของย่าโมให้ดีไม่ควรมาโอ้อวดในลักษณะแบบนี้
เรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ไม่อยากให้ปล่อยปละละเลยให้คนมาย่ำยีแบบนี้เพราะถือเป็นหัวใจของชาวโคราชค่ะ
ญาณของย่า คุณเคยรู้บ้างไหมคุณไปดูสถานที่การสู้รบคุณไปดูประวัติศาสตร์ คุณไปดูการที่เรา
เทิดทูนย่าสิ แล้วอยู่คุณบอกว่าย่ามาเป็นอย่างนี้ ผมคนหนึ่งแหละที่ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้จริงๆครับ อืมก็อยากจะให้ทางจังหวัดดำเนินการนะคะถ้าไม่มีใครดำเนินการ ครับ
เดี๋ยวกลุ่มคนรักย่าโมในฐานะคนโคราชในฐานะคนที่ได้รับความเสียหาย
เขาจะรวบรวมพยานหลักฐานต่างแล้วก็จะแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับรายการด้วย
ก็เดี๋ยวต้องรอฟังว่าทางรายการเขาจะว่าอย่างไรนะครับ